ก็ได้มีการรวมตัวกัน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระประมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยมีการแสดงความอาลัยร่วมกัน
กับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จัดขึ้นที่จตุรัสยูเนียนเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีอาสาสมัครร่วมบรรเลงเพลงสันเสริญพระบรมีนะครับ
มีการจุดเทียนเป็นรูปเลขเก้า
แล้วก็มีการยืนสงบนิ่งหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

เราไปดูบรรยากาศแห่งการแสดงความอาลัยถวายกันครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป